การจัดเตรียมพิธีสู่ขวัญข้าวในสมัยก่อนนั้นจะเลือกช่วงเวลาในการจัดพิธีหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตการทำนาปีแล้ว
ซึ่งการจัดเตรียมงานพิธีสู่ขวัญข้าวก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่
แต่หลักสำคัญจะต้องเลือกกำหนดวันที่ผ่านพ้นช่วงการเก็บเกี่ยวผลผลิตมาแล้ว
โดยพื้นที่บ้านพรหมราช อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ก็จะมีพิธีสู่ขวัญข้าวที่กำหนดไว้ให้ตรงกันเป็นประจำทุกปีช่วงเดือนสาม
ซึ่งตรงกับวันมาคบูชา ฤกษ์งามยามดีในช่วงข้างขึ้น
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน